ข่าวแรกนะคะเราขออัปเดตอาการป่วยของคุณแมททิว
แล้วก็ภรรยาภรรยาคนสวยนะคะคุณลีเดียกันสักหน่อยค่ะ
บอกว่าตอนนี้ทั้งคู่ร่างกายยังรู้สึกดีนะ
ค่อนข้างปกติมีผลข้างเคียงจากยาบ้างเล็กน้อย
วันนี้กินวันสุดท้ายแล้วครบสิบวันแล้ว
ต่อไปจะรอเอ็กซเรย์ปอดอีกรอบเพื่อความชัวร์
และที่สำคัญนะรอให้ผลเทสโควิดกลับมาเป็นลบถึงสองครั้งติดกัน
ซึ่งวันก่อนค่ะตรวจไปแล้วผลมาเมื่อคืนว่ายังบวกอยู่
หมายความว่ายังพบเชื้อในร่างกายเรา
ก่อนจะทิ้งท้ายว่าทั้งคู่ไม่ได้เหงานะ
แต่ว่าคิดถึงลูกทั้งสองคนค่ะ
พร้อมทั้งฝากเตือนไปยังกลุ่มวัยรุ่นที่อาจจะเบื่อการอยู่บ้านนะ
ว่าเอออย่าคิดสั้นเลยแค่อยากไปเจอเพื่อนนะนะอะไรอย่างเงี้ย ใช่ต้อง

ฝากเป็นห่วงว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งออกไปไหนเลย

ถึงแม้มันจะน่าเบื่อเราก็หากิจกรรมอะไรสนุกทำ

ใช่นะคะคุณแมททิวลีเดียวก็วีดีโอคอร์นะคะ
คุยกับน้องเนี่ยเดมี่ดีแลนด์เหมือนกัน